เรื่องของน้องอมยิ้มน้องอิ่มบุญ
เรื่องกรณีแม่ปุ๊กนี่สังคมให้ความสนใจ
แล้วก็เรื่องนี้มันโยงผัวพันกันไปหมดเลยนะ

ใช่ค่ะอย่างหนึ่งที่หลายคนก็อยากรู้ว่า
สรุปแล้วน้องอิ่มบุญเป็นลูกแท้ของแม่ปุ๊กหรือเปล่า
จำได้ไหมก่อนหน้านี้คือไม่มีประวัติของแม่ปุ๊กไปฝากคัน
แล้วแม่ปุ๊กก็ให้เหตุผลว่า
ปุ๊กไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่สถานบันเทิง
รู้จักกันสามวันแล้วก็มามีอะไรกันปรากฏว่าตั้งท้อง
แล้วมารู้ตัวอีกทีนึงตอนที่แม่ท้องเก้าเดือนแล้ว

คนในครอบครัวก็ไม่ทราบว่าแม่ปุ๊กท้อง
เพราะว่าแม่ปุ๊กมีรูปร่างทวมอยู่แล้ว

แต่เรื่องของการท้องจริงแล้วก็เป็นลูกเป็นแม่จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้เลย ครับ

แต่ทีนี้สังคมก็ถามโอ้โหยิ่งเป็นแม่ลูกกันแบบนี้

แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานตรงนี้เนี่ย
มันก็ไม่ได้ทำให้คดีเสีย

มันยิ่งทำให้คดีก็มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็อาจจะเอาผิดเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วย
ทีนี้มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่หลายคนฟังแล้วก็สะเทือนใจ
เพราะเมื่อวานนี้ผอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกมาแถลง
แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเลย
ทั้งน้องอมยิ้มทั้งน้องอิ่มบุญ
ว่าอาการที่น้องเป็นรวมถึงการรักษา
แล้วหมอทีมแพทย์ที่ธรรมศาสตร์นี่แหละค่ะ
เป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจเพราะเห็นความผิดปกติ
ว่าทำไมตอนที่หมอรักษาน้องน้องอาการดีขึ้นแล้ว
ให้แม่มาเยี่ยมได้เอาอาหารมาให้ได้

เอาจริงนะคุณผู้ชมฟังผอเนี่ย
แถลงแล้วเราก็สะเทือนใจนี่คือสิ่งที่แม่ทำกับลูก
โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ก็แถลงอาการป่วยของน้องอมยิ้มแล้วก็น้องอิ่มบุญ
ซึ่งเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ของแม่ปุ๊ก
แล้วไล่ลำดับไทม์ไลน์การรักษาเลยนะคะ ครับ
น้องยิ้ม เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันแรก
ที่น้องยิ้มมาที่โรงพยาบาล
เพราะว่าน้องยิ้มเข้ามาเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมปีหก
หลังจากนั้นแม่ปุ๊กก็พาน้องยิ้ม มาหาหมอ
ที่มาหาหมอด้วยอาการที่อาเจียนออกมาเป็นเลือด
เป็นสีดำคล้ำบางทีอาเจียนออกมาเป็นฟอง
แล้วแม่ปุ๊กบอกว่าหมอบอกว่าน้องยิ้มแพ้ยาตัวหนึ่ง
เป็นยาฆ่าเชื้อรักษาอาการอักเสบในระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็แพ้ซีอิ๊วแพ้อาหารทะเลแพ้ถั่วเนื้อวัวแป้งสาลีแบบรุนแรง
น้องยิ้มเนี่ยวนเวียนเข้ารับการรักษาพยาบาลเอาง่ายค่ะ
เข้าออกโรงพยาบาลอยู่เจ็ดรอบ
น้องมาเสียชีวิตวันที่สิบสองสิงหาคมปีหก๒
ใช่ด้วยอาการตับวายเฉียบพลันนะฮะ
ระยะการรักษาของน้องเนี่ยคือรักษาตัวอยู่ประมาณแปดเดือนได้นะคุณผู้ชม
ทีนี้ อาการของน้องยิ้มตอนนั้นเนี่ยทางแพทย์ทางพยาบาลเนี่ย
พบความผิดปกติหลายอย่างเลยระหว่างการรักษา
รักษาตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปี หกหนึ่ง ถึง สิบสอง สิงหาคมปี หกสอง
หมอก็ไล่เรียงไทม์ไลน์มาให้ดูเลยนะอาการของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่เอาน้องยิ้มก่อนนะน้องอิ่มบุญเดี๋ยวใจเย็น
เอาน้องยิ้มเนี่ยเขาบอกว่าน้องมีเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบน
หมอก็ลงความเห็นว่ามีความเป็นไปได้
ที่ตัวเด็กจะได้รับสารบางอย่างที่มันมีฤทธิ์ทำให้เยื่อบุหลอดอาหาร

อกจากนั้นคุณหมอบอกด้วยบอกว่าน้องยิ้มมีความดันโลหิตสูง
หมอก็ให้ยาลดความดันจนกลับมาเป็นปกติ
แต่ตอนที่น้องกลับบ้านไปเนี่ยความดันมันก็ขึ้นมาสูงอีก
เป็นซ้ำแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้ง
หมอก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ที่น้องยิ้มอาจจะได้รับสารบางอย่าง
ที่มันมีฤทธิ์เพิ่มความดันโลหิตในร่างกายโดยตั้งใจ

แล้วน้องยิ้มก็มีอาการตับแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน
แพทย์ไม่ทันได้ตรวจหาสาเหตุนะ
เพราะว่าน้องยิ้มเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมนะคะ
อืมนะครับอันนี้กรณีของน้องอมยิ้มนะ
ลูกสาวคนโตวัยสี่ขวบนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นข้อมูลเป็นคำร้อง
ที่ระบุพฤติการของแม่ปุ๊กเลยนะนะครับ
ที่ต้องเอาข้อมูลจากคุณหมอไปรวบรวมเป็นหลักฐานอยู่ด้วย
และเป็นคำร้องที่จะส่งฟ้องศาลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีคำร้องเกี่ยวกับเรื่องพฤติการของแม่ปุ๊ก
เกี่ยวกับน้องอิ่มบุญน้องอิ่มบุญคือเด็กชายวัยสามขวบ
ก็แม่ปุ๊กพาน้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้า
ด้วยอาการเหมือนกับน้องอมยิ้มเลย
ใช่ค่ะ คือมาด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือด
เลือดมีสีดำคล้ำเลยนะสิ่งที่อาเจียนออกมานะฮะ
แล้วก็แม่ปุ๊กอ้างว่ากินปลาหมึกย่างมา
และหลังจากนั้นน้องก็มีอาการแบบนี้ แพทย์ได้ส่องกล้อง พบว่ามีการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะอาหารและหลอดอาหารนะครับ โดยอาการของน้องอิ่มบุญคือหนึ่ง
มีแผลรูเปิดที่หลอดอาหารด้านข้างลำคอ นะด้านในนะ
เสียงของน้องแหบและมีเสมหะขณะกินอาหาร
ซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากการอักเสบของกล่องเสียง
เนื่องจากการสำลักสารกัดกร่อนนะครับ
นิ้วโป้งและนิ้วชี้มือขวาข้อสุดท้ายเป็นเนื้อตาย
ก็ทำการรักษาน้องอิ่มบุญทำให้น้องมีอาการดีขึ้น
สามารถกินอาหารได้แต่ว่าอีกสิบวันต่อมา
คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม น้องเนี่ยมีอาการทรุดลงในลักษณะคล้ายเดิม
ทีมแพทย์เริ่มสงสัยว่าร่างกายของน้อง
ทำไมไม่ตอบสนองต่อผลการรักษา

ทั้งที่การรักษามาถูกทางมาถูกวิธี
หมอแล้วก็พยาบาลเป็นผู้ดูแลเรื่องของอาหารเอง
แต่หลังจากที่อนุญาตให้แม่ก็คือแม่ปุ๊กเนี่ย
มาให้อาหารน้องมาดูแลเรื่องของการให้อาหาร
ปรากฏว่าน้องอิ่มบุญมีอาการเดิมอีก
ใช่แล้วที่น้องสุดหนักวันที่ยี่สิบสามมกราคมเลยนะคุณผู้ชม
พอย้อนไปก่อนหน้านี้คุณหมอเขาก็รู้
ว่าแม่ปุ๊กให้น้องกินนมช็อกโกแลตกับข้าวต้ม
ในวันที่ สิบแปด มกราคม ก็เลยทำให้ปากน้องเนี่ยบวมพองแล้วก็
พอมาถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราเลยซุดลงไงคะ
แล้วหมอก็เริ่มสงสัยว่าร่างกายของน้องน่าจะได้รับสารกัดกร่อน
ที่เป็นกรดหรือด่างเข้าสู่ร่างกาย
โดยพบว่าน้องจะซุดลงทุกครั้ง
ที่เวลาหมอและพยาบาลอนุญาตให้แม่ปุ๊กเข้าเยี่ยม
โดยเด็กจะมีอาการปากบวมมีเลือดออกที่ปากและจมูก

งั้นไม่อนุญาตให้แม่ปุ๊กนำอาหารเข้ามาเยี่ยม
ป้อนน้องอิ่มบุญอีกเลย
ปรากฏน้องอิ่มบุญเด็กชายวัยสามขวบมีอาการดีขึ้น

นี่แหละครับเป็นจุดสังเกตของทางคุณหมอเอง
แล้วก็ล่าสุดคุณหมอได้ส่งน้อง
ให้ไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคม

โดยที่จับพิรุธแม่ปุ๊กได้
และไม่เคยปล่อยให้น้องอยู่กับแม่ปุ๊กอีกเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

ชีพเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะทำ
อยู่ประมาณสักเดือนครึ่งปรากฏน้องก็อาการดีขึ้นทุกอย่าง
ไม่ได้มีอาการกลับไปสุดหนักเหมือนที่ที่เคยเกิดขึ้นช่วงก่อนหน้านี้
ก็เลยเป็นที่มาของของความสงสัยตรงนี้นะครับ เออนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่หมอเปิดเผยออกมา
แล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับทางด้านของการรักษาพยาบาลด้วย
นั่นก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
คุณจำได้ไหมตอนที่แม่ปุ๊กมีการไปโพสต์
เหมือนกับให้คนในโลกโซเชียลสงสารว่า
น้องเป็นโรคประหลาดที่ไม่ค่อยพบเจอหนึ่งในล้าน
ค่ารักษาเนี่ยมันแพงมากเป็นหลักล้านเลยค่ะ ครับ
แล้วคนก็บริจาคมาบ้างก็บอกว่า สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านรวมทั้งหมดเนี่ยนะ
ทีนี้คุณหมอชี้แจงเรื่องนี้
พูดถึงเรื่องค่ารักษาพยาบาลเพราะคนก็สงสัยไง

หมอบอกว่าน้องได้รับสิทธิ์บัตรทอง
แล้วก็มีกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยเด็ก
แล้วก็กองทุนสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอยู่
ค่าใช้จ่ายจริงเป็นล้านเหมือนกันนะ
แต่มันมีกองทุนอะไรแบบนี้รองรับแล้วก็แบ่งเบาภาระ
ถูกต้องเพราะว่าหมอเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายของน้องยิ้มเนี่ยทั้งหมด
อยู่ที่ประมาณสักห้าแสน
ส่วนน้องอิ่มบุญนี่ก็เกือบสองแสนเหมือนกันแล้วมันยังมีค่าอื่นอีก
คือถ้าเป็นยอดจริงที่คุณหมอพูดมาเลยนะ
คุณหมอบอกว่าค่าใช้จ่ายน้องยิ้มเนี่ยล้านห้า
แต่เป็นยอดจริงนะแล้วก็ส่งตรวจเลือดที่ต่างประเทศ
แต่แม่จ่ายส่วนต่างแค่ สี่แสนสามหมื่น บาท
อันนี้สำหรับน้องอมยิ้มเพราะอย่างที่บอกว่า
สิทธิแล้วก็หลักประกันต่างกองทุนต่างก็ช่วยแบ่งเบาภาระไปแล้ว
ค่าใช้จ่ายจริงล้านห้าแม่ปุ๊กจ่ายแค่สี่แสนสาม
ส่วนน้องอิ่มบุญ น้องอิ่มบุญเนี่ยจ่ายส่วนต่าง สี่หมื่น กว่าบาท ครับอืม
อันนี้คือสิ่งที่หมอชี้แจงนะคะ
เพราะว่าสำหรับน้องอิ่มบุญค่ารักษาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท
ส่วนเกิน แปดหมื่นหกพัน บาท แม่จ่าย สี่หมื่นสามพัน บาท
โรงพยาบาลใช้กองทุนเด็ก สี่หมื่นสามพัน บาท
นี่ที่เขาแจงยิบออกมาเลยเป็นค่าใช้จ่าย
และเงินเป็นสิบสิบล้านที่ได้รับบริจาคมา
เอาไปไหนเพราะไม่ได้จ่ายจริง
ใช่แล้วมันก็ยังมีประเด็นอีกค่ะ
เมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นข่าวเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ
การตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าสุดท้ายเป็นลูก
น้องอิ่มบุญเป็นลูกของแม่ปุ๊กจริงหรือเปล่า
คือเขาก็มีการเก็บดีเอนเอของน้องอิ่มบุญไปเปรียบเทียบ
ตอนแรกที่ขอแม่ปุ๊กตรวจนะทางโรงพยาบาลขอตรวจแม่ปุ๊กไม่ให้
แต่ตอนนี้แม่ปุ๊กถูกคุมขังอยู่
แล้วแน่นอนการตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งหลักฐาน

ปุ๊กก็เลยจำยอมให้เปรียบเทียบดีเอนเอของแม่ปุ๊ก
เพื่อพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกับน้องอิ่มบุญ
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานมา
จากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่า
ระหว่างแม่ปุ๊กกับน้องอิ่มบุญว่าเป็นแม่ลูกแท้โดยสายเลือด
ครับอืมอันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะคะแต่ตอนนี้เรื่องของสารเคมีที่เจอในร่างกายของน้องอิ่มบุญเนี่ย
ก็อยู่ระหว่างการตรวจแยกสารอย่างละเอียดแล้วก็คิดว่าภายในสัปดาห์นี้
ผลพิสูจน์ก็น่าจะออกมาว่ามันเป็นยังไง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนเป็นแชทหลุดออกมานะว่าแม่ปุ๊กคุยกับแม่เอมนะฮะ
แล้วก็แม่เอมถามว่าเด็กผู้ชายคนนั้นหรือว่าน้องอิ่มบุญเป็นใคร
ปุ๊กบอกว่าเป็นลูกของน้องชายฉันเองนะครับ
ล่าสุดน้องชายของตัวแม่ปุ๊ก ออกมาเปิดเผยแล้วนะ
บอกว่าตัวเขาเองก็มีภรรยาอยู่แต่ไม่เคยมีลูก
ถึงทุกวันนี้ยังไม่มีลูกเลยนะครับและที่ผ่านมา
ตัวน้องชายและคนในครอบครัวของแม่ปุ๊กนะฮะทั้งพ่อของแม่ปุ๊กเองที่ตอนนี้ตกเป็นจำเลยของสังคมไปด้วย
ถูกกล่าวหาว่าพ่วงหรือว่ามีเอี่ยวกับเรื่องของการนำเงินที่ได้รับบริจาคไปใช้อะไรหรือเปล่า
น้องชายของแม่ปุ๊กบอกว่าครอบครัวเครียดมากเครียดจริง
ก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้เลยว่าทั้งน้องอมยิ้มและน้องอิ่มบุญจะเป็นเด็กที่ไหนรู้เพียงแค่ว่าเป็นหลานแท้ๆของพวกเขา
ใช่เพราะว่าพ่อก็ยังยืนยันอยู่เลยว่าวันที่คลอดเนี่ยเป็นคนพาลูกปุ๊ก
ลูกปุ๊กก็คือคือแม่ปุ๊กตอนที่ท้องนี่แหละค่ะไปที่โรงพยาบาลตอนคลอดน้องอิ่มบุญ
อันนี้คือสิ่งที่พ่อของแม่ปุ๊กยืนยันทีนี้คุณผู้ชมนะตอนนี้ในทางคดีเนี่ย
ยังไม่ได้มีการออกหมายจับบุคคลอื่นนะคะนอกจากแม่ปุ๊กส่วนคำถามว่าเอ๊ะแล้วแม่เอมที่เป็นแม่จริงๆของน้องอมยิ้มเนี่ย
เกี่ยวข้องด้วยไหมร่วมขบวนการด้วยไหมตอนนี้เจ้าหน้าที่กันตัวแม่เอมเอาไว้เป็นพยานอยู่นะคะ
แล้วก็จะถูกดำเนินคดีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
อย่างเรื่องที่คนก็สงสัยเกี่ยวกับกรณีการตรวจสอบบัญชีแม่ปุ๊กที่บอกว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชี ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ย
ก็เรื่องนี้คือเข้าข่ายความผิด ฐานค้ามนุษย์อย่างชัดเจนคือมีการใช้ประโยชน์จากเงินบริจาคนี้
อันนี้คือส่วนของเงินบริจาคนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้มีรายงานบอกว่าแม่ปุ๊กเคยรักษาสุขภาพจิต
มีปัญหารักษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตเมื่อเดือนกุมภาปีหกสามเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
แต่เท่าที่สอบปากคำเนี่ยนะแม่ปุ๊กก็ให้การเหมือนคนปกติมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ไม่มีอาการคล้ายผู้ป่วยทางจิตแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะส่งผลอะไรต่อรูปคดีนะคะ
ทั้งหมดอยู่ในสำนวนของตำรวจนะฮะในการส่งคำร้องนี้
ฟ้องศาลนะฮะเป็นพฤติการของแม่ปุ๊กนะครับ
หลายเรื่องหลายด้านเลยนะเพราะว่าหลายคดีเหลือเกินนะฮะ